ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

แสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ติดตามชูวิทย์ตีแสกหน้ากัน

ใช่คือคุณมิ้นท่านผู้ชมครับจะไม่พูดเรื่องนี้ไปเนี่ยก็ไม่ได้
เหตุเพราะว่าอะไรขนาดนายกรัฐมนตรียังพูดถึงเลย

ต้องตั้งฉายาว่าเป็นเสกสิบนัด
คือเสกเนี่ยแกเป็นซุปเปอร์สตาร์
เราก็พูดมาหลายวันแล้วแกเป็นบุคคลสาธารณะ
ทีนี้พฤติกรรมของแกพฤติการของแก
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าเป็นห่วง
นะฮะวันนี้ถึงตอนที่เราจัดรายการเนี่ยก็มีตำรวจสามนายด้วยกันนะถูก
ย้ายไปเรียบร้อยแล้ว นะ เพราะไปแสดงท่าทีเนี่ยสนิทสนม ใช่ ค่ะ
นะคืออย่างนี้คุณมิ้นคุณจำได้ไหม

ยายเปรี้ยว ยายเปรี้ยว อันนั้นชูสองนิ้ว
เมื่อประมาณสักหกเดือนก่อนที่เป็นข่าวดังเมื่อปีที่แล้ว

ร่วมกับภาพกับตำรวจนั่งกำลังพอกหน้าอยู่
เอ๊ะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไง ทางอ่า ดูสนิทสนมกันเหลือเกิน
พบตรนะฮะท่านจากทิพย์ก็เลยออกคำสั่งนะฮะ
คำสั่งนี้ออกมากรณียายเปรี้ยว
ก็คือห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงกริยาอาการ
ในลักษณะที่อาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจในธรรมนองว่า
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัว
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น
ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้

หลังจากที่ได้ประกันตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว

รูปนั้นก็เป็นรูปที่โต๊ะอาหารนี่ที่ไหน

รูปโต๊ะอาหารยาวเนี่ยนครศรีธรรมราช
ส่วนรูปซ้ายเนี่ยในสอนอคันแน

กับท่านภูมิกับที่สนคณะยาว

เราต้องให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ทางตำรวจเนี่ยทางผู้อำกับสิงห์เนี่ย

หลังจากที่คุณเสกเนี่ยได้

แล้วก็บอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา

ต้องไปเรียกผู้สื่อข่าวมาแกไลฟ์สดนะครับ

จะไปห้ามได้ไงเป็นสิทธิของเขา
แต่การไปเยี่ยมนั้นก็เอาไปไว้ที่ห้อง

ยืนยันว่าเป็นของตำรวจสืบเขา

ไปอบรมว่าเออเนี่ยนะอย่าทำอีกนะ
ถ้าทำแล้วมันไม่ดีนะปีใหม่แล้วอันนี้คือที่ภูมิกับชี้แจงนะ
ต้องพูดให้ฟังเสียก่อนว่าไม่ใช่ผมชี้แจง
ทีนี้พอชี้แจงไปชี้แจงมาก็โดนเด้งอยู่แล้วครับ
เพราะว่า ทาง ทาง ทางทางผบชน ก็มีคำสั่งนะฮะ ใช่ โดนย้ายเรียบร้อย แล้ว ค่ะ
คำสั่งบอกให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่

เพราะว่าพฤติการดูแล้วมันจะไม่เหมาะสม
ใช่แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย

พลตำรวจตรีนะฮะเอกชัยบุญวิสุทธิ์นะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองนะฮะ
รายงานมาถึงพลตำรวจโทชันเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานว่าได้ออกคำสั่ง
ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงหเดช
ผู้กำกับสนคันนายาวปรากฏในรูปถ่ายคู่กับเสกโลโซ

ลักษณะของรูปถ่ายกรยาท่าทางไม่เหมาะสม
โดยมีการลงโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเสกโลโซ
นอกจากการตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงแล้ว
ยังมีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์
ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
คือคุณเสกนี่ทำความเดือดร้อนนะ
คือต้องบอกว่าทิ้งบอมไว้หลายลูกนครศรีก็ลูกนึง
เพราะว่าอันนั้นบอกว่าพอเสร็จงานแล้วแล้วก็เป็นพวกเดียวอะไรนะเป็นพวกเดียวกันเป็นพี่น้องกันสังสรรค์กัน
อันนี้ก็บอกเป็นพวกเดียวกันอีกนี่ ร้อนไปถึงผบตรก็โดนนะคะครับ

อย่างนี้ครับเรื่องอย่างนี้คุณมิ้นเดี๋ยวผมต้องเล่าให้ฟังทีละไล่ทีละเรื่องก่อน
เรื่องแรกเนี่ยก็คือปาที่สนคณะยาวผู้กำกับเนี่ยสิงห์สิงหเดชเนี่ย
ก็บอกว่ามีคนมาเยี่ยมก็เอาเข้าไปในห้องสืบสวน
แล้วก็มีภาพลงโพสต์เฟซบุ๊คคือรูปพวกนี้ เสกเขาเอามาลงนะ
ทั้งหมดเนี่ยคุณเสกลงเอง เสกก็เอามาลงนะ
รูปที่สองก็คือจับไปไปที่ นครศรีธรรมราช
ทางตำรวจก็นครศรีธรรมราชเนี่ยมาอายัดตัวเพราะมีเรื่องไอ้ยิงปืนในวัดเนี่ยนะ
ก็มาอายัดตัวไปที่นครศรีพอไปนครศรีศาลท่านให้ประกัน
ประกัน ได้เสร็จก็ไปที่ร้านอาหารก็ว่ากันไปเจอกันโดยบังเอิญ ใช่
ทางตำรวจที่นครศรีเขาบอกว่าไม่ได้เจตนาไปเจอพอดีไปกินข้าว
แล้วไปเจอกันอันนี้ก็คือคำที่ทางตำรวจเขาบอกนะครับ
รูปนี้คุณเสกก็โพสต์อีก
แคปชั่นเลยว่าพอจบงานแล้วก็มาสังสรรค์กันตามภาษาพี่น้อง
นะฮะก็คือคุณได้เสกสรรสุขพิมายเอฟซี
เผยแพร่ภาพการจัดเลี้ยงสังสรรค์ของเสก
หลังจากได้รับการประกันตัวโดยรับประทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารอีสานบ้านสวน
ถนนวัดโบดตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยมีพักพวกเพื่อนฝูงและนักการเมืองท้องถิ่นในนครศรีธรรมราช
รู้จักกับเสกและทีมงานเดินทางไปให้กำลังใจ
ร่วมแสดงความยินดีที่เสกได้รับการประกันตัว
จากศาลโดยมีการโพสต์ภาพกลุ่มคนที่ไปร่วมเลี้ยงฉลองข้อความ
ว่าผู้กำกับรังสรรค์สารวัตรทีสจแทน
เป็นตัวแทนตำรวจนครมาสังสรรค์ตามภาษาพี่น้องกันที่อีสานบ้านสวน
เมื่อวันที่สามมกราที่ผ่านมา
คือเรื่องนี้เราก็ต้องให้เข้าใจนะคุณเสกแกเป็นบุคคลสาธารณะ
เป็นล็อกสตาร์ใครก็อยากจะถ่ายรูปด้วย
แต่ความน่าเกลียดมันเกิดขึ้นที่ว่าคุณเสกยังมีสถานะเป็น

เมื่อเป็นผู้ต้องหาเนี่ยประกันตัวแล้วมีใครต่อใครมานั่ง
นี่แกโพสต์ของแกเองแกเขียนของแกเองนะตามที่ผมพูดนะครับ
ไม่มีนะแสดงความยินดีกันว่าได้รับประกันตัว ทีนี้แกเป็นแก ก็เขาว่าคุณเสกว่าอย่างนั้น สังสรรค์กันตาม
สมมุติละกันว่าไม่ได้ชื่อเสกโลโซแต่ชื่อเสกแทร่เบ๊
จะทำอย่างนี้ไหมตำรวจจะไป

ไลค์ให้นั่งในโซฟา ไม่รู้จักกันไม่หรอก

เพราะฉะนั้นสิทธิของผู้ต้องขังมันทำไม

โอ้ยนี่เป็นล็อกสตาร์นะก็สามารถ
มานั่งได้ โชว์พงโชว์ภาพ กดนิ้วแล้วก็พูดไปนู่นพูดไปนี่นะทางตำรวจที่นครก็บอกไม่มีอะไรไปเจอกันทางบังเอิญที่ร้านอาหารนะแต่ถามว่ามันจะบังเอิญเป็นหนังไทยเลย นั่งข้างกันได้ กระทบไหล่ได้
แหมโต๊ะยาวเชียว นั่นน่ะสิครับ
ตรงนี้เราเข้าใจอยู่ภาพของประชาชนที่มองก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงนะ
จริงคุณเสกก็ไม่น่าจะโพสต์
คือหลายคนเนี่ยให้ความคิดเห็นว่าจริงแล้วคุณเสกต้องการตั้งใจที่จะโพสต์เพื่อนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เอ๊ะเป็นไบโพล่าหรือเปล่าเนี่ย
ก็หลายคนก็พูดคือตัวเขาเองเขาก็บอกเป็นไบโพล่า
อย่างนี้เดี๋ยวคุยกันอีกเบรกหนึ่งครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ไม่หวน

ท่านผู้ชมครับถ้าเกิด

พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะ

ทีนี้พอเจอเสกนะไป
ไปนั่งนะบนโซฟา

กดไลค์ถ่าย รูป ไหลติดกันเลย อืม กดไล ค์ถ่ายรูปนะทั้งสี่คนนะ อ่า

ผู้กำกับจะใครต่อใครนะ

ของเสกเนี่ยยังเป็นผู้ต้องหาอยู่

เขาก็มีข้ออ้างของเขาแล้ว

จะผิดอะไร เขามีสิทธิ์เยี่ยม ก็เขามีสิทธิ์เยี่ยม
เขามาสิทธิเยี่ยมเขาก็พาไปห้องสอบสวน

เออนะอันนี้เขาก็อ้าง

ไปเจอกันอุ้ยมีเจดาเลย

เป็นพยานเลยมาเจอกันบังเอิญ
คุยกันอยู่พักเดียวเองก็รีบไป
เอาล่ะทีนี้มาสู่บุคคลสำคัญคนหนึ่งก็คือ
ท่านผอบตรเพราะวันนั้นก็ไปบ้านเสกด้วย ใช่
ปุ๊บไปเองเลยที่ว่าออกมาออกมา

ปรากฏว่าเสกบอกว่า

พวกเดียวกัน คำว่าพวกเดียวกันเนี่ยนะถ้าเป็นภาษา
ของผมเนี่ยแต่เด็กเยาวราชเนี่ยเขาใช้คำว่าเพ่งอิ้ว
เพ่งอิ้วแปลว่าเพื่อนแปลว่าพักพวกกันเฮ้ยเราเพ่งอิ้วกัน
พวกเดียวกันนี่ พวกเดียวกันนะฮะทีนี้เราก็ต้องเข้าใจนะ
คือเราอย่าไปพูดลักษณะที่ว่าแหมตำรวจเนี่ย
เขาต้องมีจิตวิทยา อันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ เขา จะต้องแ สดงเออความเป็นเกลี้ยกล่อมความที่ว่าแหมว่าเป็นพวกเดียวกันนะเฮ้ย มีอะไรคุยกัน นะฮะคือเรื่องพวกนี้อืมเขาก็ต้อง เอ่อ เกลี้ยกล่อมเอ ออา
ว่ากันไม่ได้ตำรวจเนี่ยตามจับจะเป็นคนดีคนร้าย
คนในสังคมคนในชุมชนตำรวจเขาก็ต้องทำอย่างนี้ว่า
เป็นพวกกันนะมีอะไรบอกมานะมีอะไรไม่สบายใจพูดมา
นะฮะลักษณะอย่างนี้ไม่ว่ากันนะฮะไม่ว่ากัน
โดยที่บิ๊กแป๊ะบอกว่าไม่รู้จักกับเสกโลโซเป็นการส่วนตัว
ทำตามหน้าที่ปัดช่วยเหลือทางคดีแจงพูดพวกเดียวกันเนี่ย
แค่เกลี้ยกล่อม ฉะ ทำสังคมสับสนถามกลับที่ อื ม
ทำเหมาะสมแล้วหรือไม่นะฮะทำอย่างนี้เนี่ย
เราก็ต้องมาดูแล้วครับเพราะว่ามีคนบอกก็คือใครครับ
ทนายความแกเองนะ ทนายความของเสกนะ ทนายความ
บอกว่าเสกป่วยเป็นไบโพล่า
ท่านผู้ชมครับไบโพล่าเนี่ย ถ้าเกิด
ชาวบ้านเขาฟังอาจจะเอ๊ะมันอะไรวะชูวิทย
ไบโพล่าเนี่ย ไบเนี่ยมันแปลว่า อืม
สองโพล่าคือคั่ว
ทีนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมอยู่คำหนึ่งผมมันคนโบราณนะฮะ
ถ้าเป็นสมัยผมเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้คนนี้เนี่ยคนคุ้มดีคุ้มร้าย
ถ้าพูดอย่างนี้คงจะเข้าใจท่านผู้ชมที่อายุมากหน่อย
พอกับผมก็คงจะเข้าใจไอ้นี่มันคนคุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อย่างนี้แหละครับคือคนที่เรียกว่าไบโพล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนอย่างนี้ก็ต้องกินยาเสกเนี่ยก็ต้องกินยานอนหลับเป็นประจำ
หมอก็บอกว่าต้องรักษาโรคนี้ สามารถ ยานอนหลับเนี่ยทำให้ปัสสาวะเป็นสีม่วงได้จริง
ชี้ถ้าไม่รักษาต่อเนื่องเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย อืม
การยิงปืนขึ้นฟ้าหลังเจ้าหน้าที่บุกจับตัวนะตรวจว่าเสกมีปัสสาวะสีม่วง
ทนายความยืนยันว่ากรณีฉี่สีม่วงอยู่ในระหว่างการรอผลแล็บ
เจ้าตัวยืนยันว่าเสกโลโซปัจจุบันต้องกินยารักษาอาการไบโพล่า
เชื่อว่าฉี่สีม่วงเกิดจากชนิดยาจำเป็นไม่จำเป็นต้องสารเสพติดอย่างเดียว
ในขณะที่นายแพทย์ท่านหนึ่งเป็นแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรม
ว่าปัสสาวะสีม่วงเกิดขึ้นได้จากการกินยาจริงเช่นยาแก้แพ้ยาลดน้ำมูก
ยาลดกรดในกระเพาะยาหอบหืดยานอนหลับยาคลายเครียด
ทั้งนี้อาการไบโพล่าก็คืออารมณ์ที่ผมบอกนี่แหละครับ
คุ้มดีคุ้มร้ายคืออารมณ์ดีก็ดีสุดคั่วเขาบอกคุ้มดี
ถ้าเศร้าหรือร้ายก็เศร้าร้ายสุดคั่ว
มาจากอะไรครับคุณมิ้นครับมาจากสารเคมีในสมองผิดปกติ
หากอยู่ในอาการเศร้าสุดสามารถฆ่าตัวตายได้เลย
โดยการรักษาต้องรักษาอย่างกินยานอนหลับยาคลายเครียดยาคลายความกังวล
ยาจิตประสาทอย่างต่อเนื่องนะฮะอย่างดังกล่าว
ยาดังกล่าวมีสิทธิ์ทำให้เป็นฉี่สีม่วงได้
แต่ผลตรวจแล็บมันออกมาแล้วนะคุณชุวิต
ผลตรวจแล็บออก มาแล้ว ก็ว่า ไม่ เกี่ยวไม่ได้เป็นยานอนหลับ เขา ไปตรวจแยกเลย ว่า
คือฉี่เนี่ยสีม่วงจริงพอเขาไปตรวจละเอียดมันแยกได้ไงคะว่ามัน
มาจากกัญชามาจากยาบ้าจากไอซ์จากยาอียาเค
คุณมิ้นพูดถูกคุณมิ้นครับ
คนที่เสพยามากๆเนี่ยมันจะทำให้สารเคมีในสมองเนี่ยมี ปัญหาเพี้ยนค่ะ

ทีนี้ยาโรคคุ้มดีคุ้มร้ายเนี่ยเห็นไหมครับว่าคนที่เสพยาเสพติด
บางครั้งล็อกคอเด็กแล้วก็เอามีดจ่อ

มันมาจากอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าคุ้มดีคุ้มร้ายคือ

คุณมิ้นอยากรู้ไหมว่าคนนี้เป็นบายโพล่าหรือเปล่า

มิ้นเชื่อว่าหลายคนสงสัยไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวหรือบางทีตัวเองว่า

เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมต้องพูดให้นิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามันการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยคือคุณเสกมีทั้งยิงปืนในวัดนะฮะ
คือถ้าเป็นจิ๊กโกยิงในวัดก็คงไม่ดังแล้วนะ
คุณเสกเขายิงแล้วก็ขัดขวาง
นะเอ้ยอย่าเข้ามานะเข้ามายิงนะเว้ย
อย่างนี้นะอรินทราชก็ไปพบตรก็ไป
ทำไมทำมาตรวจอีกขัดขังควรจะปฏิบัติหน้าที่อีก

ถามว่าอย่างนี้อ้างได้ไหมว่าผมเป็นไบโพล่านะ เออนะเป็น มินว่าอ้างได้
จิตเวทก็ไม่ต้องรักษาไม่ต้องรับโทษทาง

เคยมาในที่จังหวัดสงขลาที่ไปแล้วก็มีหญิงบ้าเนี่ยไล่ฟัน ครับ ฟันผมแล้วผมหลบทันไป โดนผู้ช่วยผมเนี่ยนะอันนั้นก็เหมือนกันนะเขาว่าสตรีผู้หญิงคนนั้นเป็นคนบ้านะ ก็เลยไม่โดนดำเนินคดีเอาละทีนี้เขาบอกว่าการกระทำผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้ผอ่าที่ที่ว่าจะ ฟันคุณชูวิทย์ ค่ะ อืมิด
ชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ก็หมายความว่าตัวเองไม่สามารถจะบังคับได้
คือถ้าไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอันเนี้ยได้ ถูกต้องนะฮะได้สองมีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือน
ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยว่าทำอะไรลงไปนะฮะ อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ผู้นั้นก็ไม่ต้องรับโทษ ค่ะ
ทีนี้คุณมิ้นท่านผู้ชมคงอยากทราบว่าอารมณ์สองคั่วมันเป็นอย่างไร
ผมขอเวลาไว้เบรกหน้าครับต้องติดตามครับเรื่องนี้
คุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าเอ๊ะแบบนี้คืออาการ ของโรคคนสองขั้วหรือเปล่า ครับชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ท่านผู้ชมอยากทราบใช่ไหมครับว่าคนที่เป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายหรือคนอารมณ์สองคั่ว
หรือที่ฝรั่งหรือว่าคนทั่วไปในสมัยนี้เขาเรียกว่าโรคไบ โพล่าเนี่ย จะมีลักษณะยังไง ไบโพล่า
จะดูยังไงเดี๋ยวเห็นว่าไอ้คนนี้มันเป็นโรคสองคั่วหรือเปล่า
อารมณ์ร้ายเฉยหรือเปล่าหรือว่าอ้างว่าป่วยแต่จริงแล้วแค่อยากระบายอารมณ์
ใช่ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปอ้างได้ไหมกับศาลในกรณีไปทำความผิดทางอาญา
แล้วไปอ้างสารว่าไม่รู้ตัวเลยเนี่ยทำอะไรลงไปนะเอาล่ะทีนี้เราจะดูได้ยังไง
เอาล่ะครับคุณมิ้นจะเอาคั่วดีหรือคั่วร้ายก่อน

คนนี้คั่วร้ายคือหมายความว่าคนนี้คุ้มร้าย เพราะบางเวลามันกลายเป็นคนคุ้มดี อ่า อ่า

คุ้มร้ายก็คืออารมณ์ตกอารมณ์ลบขาดความล่าเริง ไม่สนุกสนานพูดง่ายๆคนนี้เคยหัวเราะเคยล่าเริงอยู่ๆ

โอเคเบื่อหน่ายตลอดเวลาเดี๋ยวก็เอ้ยเบื่อจังเลยเบื่อจังเลย อารมณ์เศร้าร้องไห้ง่ายโดยไม่มีเหตุผลนะฮะ
ความอยากอาหารการนอนลดลงหลับหลับตื่นตื่นนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงจะลุกก็นั่งร้องโอยจะยืนก็ร้องโอยในการทำงานอ่อนเพลียตลอดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำงานหนักทำไมอ่อนเพลียตลอดนะ
หงุดหงิดโกรธง่ายกว่าปกติ มองโลกในแง่ร้ายตลอดขาดสมาธิความจำลดลงหมกมุ่นคิดวนเวียนแต่เรื่องเดิมๆไม่สามารถตัดสินใจได้ไม่อยากสังสรรค์หรือมี

งานสังคมอะไรต่างๆไม่ไป มีอาการปวดนู่นปวดนี่โดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ก็คืออารมณ์ของคนขั้วลบนะมีลักษณะแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าพอรู้นะก็มีจริงๆนะบางทีนั่งก็ปวดเอ้ยยังหนุ่มยังแน่นหรือยังสาว

แล้วก็นั่งซึมไม่พูดไม่คุยชวนไปไหนก็ไม่ไปจะชวนไปดูหนังไปกินข้าวไม่ไปนะครับนั่งซึมอยู่กับที่อยู่กับบ้านนะฮะอยู่ๆก็ร้องไห้นะหมดเรี่ยวหมดแรงนอนไม่หลับนะอันนี้

ดีอันนี้ผมว่านะคุณเสกมีส่วนนะ
ส่วนในคุ้มดีเหรอคะ เออ อ๋อเหรอจริงเหรอ

มีการแสดงออกหรือการติดตามการคิดอ่านมากกว่าปกติ
มีความเข้มของอารมณ์มากขึ้นทั้งอารมณ์แบบสนุกสนานล่าเริงก้าวร้าว
โดยเฉพาะเมื่อถูกขัดใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ตนเองเก่งสามารถควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง

เอาแต่ใจมีอาการหลงผิด
ถึงความยิ่งใหญ่ความเก่งของตัวเอง
ความต้องการในการนอนลดลงแต่ไม่อ่อนเพลีย
ความคิดว่องวัยเหมือนรถด่วน
แสดงด้วยการพูดเร็วมีเนื้อหามากเสียงดัง
ขาดความจดจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนาน
ขยันทำกิจกรรมต่างขาดความยั้งคิด
หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงมากขึ้นกับการแสดงออกแบบเกินตัว
มีความต้องการทางเพศสูง

นี่เลยที่บอกอะไรนะเชื่อมั่นว่าตัวเองควบคุมได้ทุกอย่าง
ล่าสุดโพสต์ท้าบอกให้ไปพิสูจนพระศรีสันเพชรกลายเป็นเพชรด้วยตัวเองไง

คุณมิ้นพูดถูกแล้วเนี่ยนะ
บอกเลยนะว่าให้ผู้สื่อข่าวคุณชุวิตไปดูไหม
เขาบอกให้สื่อไปดูแล้วถ้ามันกลายเป็นเพชรเนี่ย
ต้องเลิกเขียนข่าวที่ไม่ดี ถึงเขาอันนั้นน่ะสิครับ
ดังนั้นมีความจำเป็นต้องใช้ยาปรับอารมณ์ให้คงที่ครับ
ดังนั้นหากสงสัยว่าเพื่อนและคนรอบข้างมีอาการเป็นอารมณ์สองคั่ว
ควรหาทางให้เขาไปพบจิตแพทย์เพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้อง
รับการรักษาเพราะอาการเช่นนี้อาจเกิดจากสาเหตุอื่นเช่น

ยาเสพติด ยาลด มาเป็นตัวกระตุ้นใช่ไหมคะ
น้ำหนัก หรือโรคทางกายบางอย่างนะฮะก็หมายความว่าผู้ที่เสพเข้าไปมากๆเนี่ยคุณมิ้นพอเสพมากๆแล้วมัน

มีแน่นอนครับพืชบางอย่างเช่นกระท่อม

บางคนพอเล่นกระท่อมเข้าไปเท่านั้นแหละเคี้ยวกระท่อมเข้าไป
พอยาหมดฤทธิ์เท่านั้นแหละซึม ทีนี้ทำยังไงครับ
คนที่เป็นโรคไบโพล่าก็เป็นโรคจิตเวท
สามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ใช้ชีวิตเป็นปกติได้
เขาต้องการความเข้าใจไม่ต่างจากคนไข้ต่างอื่น
สิ่งที่เขาทำได้นั้นเกิดจากความเจ็บป่วยต้องการรักษาดูแลนะ
คนในสังคมมองคนไข้จิตเวทด้วยอคติขาดความรู้ความไม่สนใจ
จะรู้อย่างที่เราต้องการพบเห็นบ่อยในสังคมออนไลน์นะฮะ

คุณมิ้นครับถ้าเกิดความคิดของผมผู้ที่เสพยาเสพติด
มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้สูงมากครับ
เอาล่ะครับ ทีนี้ผมก็คงจะต้องพูดถึงคุณเสกในเรื่องสุดท้ายนะ
ก็คือคุณเสกเพิ่งโดนท่านผบชนจะยกเลิกใบอนุญาต
ให้ใช้อาวุธปืนคืออย่างที่ผมบอกวันก่อน
มีพกนะยิงคุณเสกแกยิงนะครับแล้วถามว่ายิงได้ยังไงถ้าไม่พกมา
พกด้วยพกไปก็ในทางเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะที่ไม่มีเหตุอันควร

มีก็มีเพราะซื้อมามีใบอนุญาตอย่างที่ผมบอก
มีอนุญาตมีซื้อที่ท่านพบชนท่านบอกจะแจ้งยกเลิกเลย
ถ้าคนเป็นอารมณ์แบบนี้คุณว่าพกปืนได้ไหม ไม่ควร
ใช้ปืนได้ไหมมีใบอนุญาตมีปืนได้ไหม

คือแกคงไม่มีใบอนุญาตพกอยู่แล้วเพราะการพกเนี่ย
ก็หมายความว่าต้องได้รับการอนุญาตต่างหาก
คือเขาเรียกว่าใบปสิบสอง ต้องสอบประวัติอาชญากรรมมีไหมนะ ค่ะ
มีความประพฤกษ์เรียบร้อยถึงจะมีได้
คุณเสกคงเสกคงไม่มี แต่ที่มีก็คงใบอนุญาตให้มีอาวุธปืน อืม
ซึ่งเป็นใบปสี่ก็หมายความว่ามีได้

มันอันตรายเกินไปเกิดอยู่ในช่วงที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ขึ้นมา
แล้วไปทำอะไรใครเข้าแล้วพอขึ้นศาลถ้าเกิดบอกว่าอ้าวป่วย

ท่านผู้ชมได้ฟังผมกับคุณมิ้นอธิบายเรื่องโลกนี้แล้ว
อารมณ์สองคั่วและการที่เสพยา
ผมยังไม่ได้คุยลึกลงไปว่าเมื่อเสพแล้วเนี่ยจะไปสู่กระบวนการฟื้นฟูอย่างไร
ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะพูดถึงกฎหมายฉบับนี้
ซึ่งมีคนน้อยไม่รู้กันล่ะครับว่าเขามีพรบการฟื้นฟู
หมายความว่าผู้เสพเนี่ยคือผู้ป่วยไม่ได้เป็นผู้ที่เสพหรือครอบครองไว้เพื่อจำหน่าย
ดังนั้นกฎหมายก็จะนำบุคคลต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับกักขังไว้ สี่สิบห้า วัน
หลังจากสี่สิบห้าวันแล้วเนี่ยกรมควบคุมความประพฤติจะวินิจฉัย
ว่าควรที่จะไปอยู่ที่ไหนเช่นจะไปอยู่โดยสมัครใจ
โดยการบำบัดแบบไม่ต้องบังคับหรือว่าจะไปอยู่แบบบังคับ
การอยู่บังคับเนี่ยคุณมิ้นครับจะอยู่ถึงหกเดือน
ดังนั้นถ้าอยู่หกเดือนแล้วก็จะมีคณะอนุนะฮะมาประเมินนะฮะ
ว่าพร้อมที่จะออกไปเป็นคนปกติไหม
ถ้ายังไม่พร้อมก็มีสิทธิ์อยู่อีกสองเดือนสามเดือน
หรืออีกหกเดือนสูงสุดอยู่ได้ถึงสามปี
ดังนั้นมีบางคนเลือกที่จะไม่ไปเข้าฟื้นฟู
เพราะเข้าฟื้นฟูเนี่ยคณะอนุบอกอยู่อีกหกเดือนอีกหกเดือน
มันก็ไปเรื่อย สามปีสู้ไปอยู่เรือนจำดีกว่า
เดี๋ยวมีรถเดี๋ยวเป็นนักโทษชั้นดีเดี๋ยวมีนู่นมีนี่ออกเลย
ดังนั้นตรงนี้เป็นช่องโหวของกฎหมาย
ซึ่งถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะอธิบายเรื่องของ
พรบฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้เสพยาให้ละเอียดลงไปครับ
คุณผู้ชมวันนี้เสพข่าวเราต้องเสพทั้งความเข้าใจแล้วก็ความถูกต้องด้วยนะคะ
วันนี้เอาเรื่องราวของโรคคุ้มดีคุ้มร้าย
หรือว่าโรคคนสองคั่วมาให้ดูการตรวจสอบกันด้วย

เพราะว่ามันต้องอาศัยในความเข้าใจในการดูแลเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบกรณีคุณเสกอีก